ก็ยังมีความเป็นห่วงเพราะว่าหลายคนยังไม่หมดสัญญากับทางอิสราเอล
ซึ่งตรงจุดนี้ค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็รับปากนะคะ
จะดูแลสิทธิประโยชน์รวมถึงว่าถ้าหากจะกลับไปทำงานอีก
เมื่อเหตุการณ์สงบเนี่ยก็จะมีการพูดคุยเจรจากับทางอิสราเอลให้ด้วยนะคะ
วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะนายพิพัฒน์รัชกิจประการ
ก็พาครอบครัวของแรงงานไทยในอิสราเอลมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเพื่อรอรับนะคะ
ก็ทุกคนก็อย่างที่เราเห็นกลับมาอย่างปลอดภัยนะคะ
กระทรวงแรงงานเองก็จะช่วยดูแลประสานงานเรื่องสิทธิประโยชน์ต่าง
ที่แรงงานไทยทุกคนจะต้องได้รับทั้งจากทางการอิสราเอลจากนายจ้าง
และจากกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศ
ซึ่งอันนี้จะอยู่ในความดูแลของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน
ทีนี้ถ้าเราไปดูสิทธิประโยชน์ต่างที่แรงงานไทยจะได้รับจากอิสราเอลเนี่ยนะคะ
อันนี้คือในส่วนจากอิสราเอลก็จะขึ้นอยู่กับการได้รับบาดเจ็บ
คือถ้าได้รับบาดเจ็บไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้จะไม่ได้ค่าตอบแทน
แต่ถ้าบาดเจ็บ สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้รับการเยียวยาเป็นเงินก้อน
ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นบาทเนี่ยนะคะคนที่บาดเจ็บเกินยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้น
ทางการอิสราเอลจะดูแลไปตลอดชีวิตคือให้เงินเดือนทุกเดือน ครับ
จะประเมินวงเงินจากความสูญเสียและอัตราค่าจ้างที่ได้รับ
และในกรณีที่เสียชีวิตค่ะทางอิสราเอลก็จะให้เงินรายเดือน
กับภรรยาและบุตรด้วยเนี่ยค่ะภรรยาจะได้เงินเดือน สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อเดือน
จนกว่าจะแต่งงานใหม่ ส่วนบุตรจะได้เงินนะคะ ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อเดือน
อันนี้คือสิทธิประโยชน์ที่อิสราเอลเขาจะมอบให้กับแรงงานนะคะ
แรงงานที่ต้องเดินทางกลับจากภาวะสงครามอันนี้ก็จะได้เงินสงเคราะห์นะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
บาดเจ็บจนพิการได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะบาดเจ็บจนทุพพลภาพได้ สามหมื่น บาท
เสียชีวิตได้ สี่หมื่น บาท และค่าทำศพจะจ่ายตามจริงนะคะ แต่ว่าไม่เกิน สี่หมื่น บาท
ทีนี้ความเป็นห่วงของแรงงานไทยแต่ละคนที่พอไปเนี่ยก็จะทำสัญญาจ้างเอาไว้ห้าปี
แต่ทีนี้ต้องกลับมาก่อนครบกำหนดบางคนก็หวังว่าเดี๋ยวสถานการณ์สงบแล้วเนี่ย
จะได้กลับไปทำงานที่นั่นอีกหรือเปล่า
คุณพิพัฒน์ให้ความมั่นใจนะคะว่ากระทรวงแรงงานจะช่วยประสานเรื่องนี้ให้อย่างเต็มที่
แล้วก็พยายามหาค่าเดินทางให้กลับไปทำงานให้ด้วยนะคะแต่ถ้าหากไม่สามารถดูแลได้ครอบคลุม
ก็จะแจ้งนายกรัฐมนตรีอีกทีหนึ่งแล้ว มาช่วยกันดูว่าจะดำเนินการยังไงได้บ้างค่ะ อืมครับ
ท่านก็บอกว่าสถานการณ์ที่นั่นคือคนก็ คือยังใช้ชีวิต ตาม ปกตินะ การแถลงข่าวนะครับโดย ได้ บอกนะครับ
คือการใช้ชีวิตปกติที่ไม่ใช่พื้นที่สีแดงตรงนั้นเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นการทำงานอะไรต่างมันก็ยังคงเกิดขึ้น ตามปกตินะครับ อา ค่ะ